คนสวยคนหล่อกันหน่อยดีกว่าพูดเลยเห็นสวยหล่อแบบนี้เขาเป็นสายปั่นนะ
ไอ้สายปั่นที่ว่านี่ไม่ได้เป็นแบบว่าพูดกวนยียวนหาเรื่องใครนะคุณผู้ชม

ปอยตรีชดาอย่างนี้โดมปกรณ์ลำอย่างนี้ภาพขึ้นมาเลยจะได้เล่าต่อให้ฟังนะคุณผู้ชม
คือปกติเนี่ยไปงานอะไรอย่างนี้เขาก็สวยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยเอาหมดเลยค่ะ
สวยครบเครื่องจริงนะคะสำหรับปอยตีชดาคุณภาพชีวิตเขาดีพี่แจ๊คดู
นางงามก็ได้ตำแหน่งระดับนานาชาตินะ
พอเข้าวงการบันเทิงก็โกอินเตอร์สู่วงการฝั่งฮ่องกงอีกด้วยนะคะ
ส่วนกิจกรรมส่วนตัวบอกเลยน่าสนใจมาก

แล้วเข้าสู่วงการการปั่นมานานเป็นปีแล้ว
ปั่นจริงปั่นจังทักษะที่ดีถึงขนาดแบบปล่อยมือปั่นก็ชิเวอร์ไม่มีล้มด้วยค่ะ

จากกิจกรรมสุดโปรดอย่างปั่นจักรยานแล้วก็การทำงานในวงการบันเทิงแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้สาวปอยตรีชดาก็กำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำโรงงานนะ
เกี่ยวกับการผลิตกลุ่มยาและอาหารเสริมด้วยค่ะ

ในเรื่องของงานวิจัยการทดลองในห้องแล็บทุกอย่างลงมือศึกษาเองทั้งหมด
จะบอกว่าปอยเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะ
เรียกได้ว่าเป็นสาวที่สวยและเก่งครบเครื่องแบบผู้หญิงยุคใหม่ไปเลยค่ะ
ส่วนนุ่มหล่อคนนี้ไปดูกันที่คนนี้กันบ้างค่ะ

พี่โดมปกรณ์ลำหล่อขั้นเทพจริงนะคะ
ไลฟ์สไตล์พี่โดมบอกเลยว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เซิร์ฟสเก็ตเอยเซิร์ฟบอร์ดวันวิวก็เล่นนะ

อย่างกิจกรรมชิลตั้งแคมป์ในเข้าป่าเนี่ย

หลังเนี่ยเขาสนุกสนานกับการเข้าครัวพี่แจ๊ค
ลงคลิปทำอาหารบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วเห็นพี่โดมหล่อใสแบบนี้

พี่โดมเขาจัดอาหารไทยรสแซ่บนี่นะฮะ
อาหารใต้แบบแดนสตอเนี่ยพี่โดมบอกว่า

ของโปรดการันตีรสชาติจากศรีภรรยาสาวเมทัล

ส่วนกิจกรรมปั่นจักรยานแบบสาวปอยเนี่ยพี่โดมเขาก็เข้าและออกยากเหมือนกันนะฮะ
ชอบมากพี่โดมเนี่ยปั่นมานานแล้วด้วยเรียกว่าเป็นกิจกรรมโปรดของเจ้าตัวเลยนะคะ
ซึ่งการปั่นจักรยานพี่โดมบอกว่าเป็นคนบันเทิงคนแรกเหมือนกันนะ
ของยุคที่แบบเริ่มฮิตปั่นจักรยานกันนะจนถึงตอนนี้ก็ยังปั่นจักรยานอยู่นะ
คุณผู้ชมนะเอาเป็นว่ากิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมให้สุขภาพคุณดีเนี่ยเอาไปเถอะเราสนับสนุนนะ
ใช่นะคะอย่าไปปั่นป่วนใครก็พอนะคะ